สวัสดีวันจันทร์ค่ะ ท่านนายก คะล่าสุดมีการประกาศแบ่งชัดเจนอย่าง

ขอบคุณค่ะ เป็นตัวตน

ขอบคุณค่ะ เออ